เพราะว่าเกิดรถบรรทุกน้ำขี้เลน
เสียหลักชนขอบสะพานภูมิพลสอง
คุณยังไม่แน่ใจว่าคนขับพยายามกระโดดลงมาจากรถ
ก่อนที่ตัวรถมันจะตกจากสะพานหรือไม่
และผลสุดท้ายถูกรถนั้นทับ
จนคนขับเสียชีวิตอยู่ด้านบนนะครับ
ส่วนตัวรถบรรทุกนะฮะแล้วก็ถังบรรทุกขี้เลนมันตกลงไปข้างล่าง
คุณความสูงตั้งหกสิบเมตรตรงนี้

จุดเกิดเหตุบริเวณสะพานภูมิพลสองช่วงทางลงสะพานนะครับ
ร่างผู้เสียชีวิตก็คือนายวัฒนาฉิมรำอายุสี่สิบสองปี
เป็นคนขับรถบรรทุกเสียชีวิตอยู่บนสะพานนะครับ
จากจุดพบศพห่างไปประมาณสามร้อยเมตร
ก็พบร่องรอยของรถบรรทุกที่ชนขอบสะพาน
ห่างไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับซึ่งเป็นทางโค้ง
พบรถบรรทุกอีกคันยี่ห้ออิซูซูสีบอลเทาหมายเลขทะเบียน
นครปฐมนะครับคันนี้จอดชนขอบสะพานกันกระแทก
สภาพด้านหน้ารถกระบะพังยับเยินนะครับ
สภาพด้านหน้ารถแล้วก็ตัวกระบะรถพังยับเยินนะครับ

ส่วนด้านหลังบรรทุกเป็นถังขนาดใหญ่นะคุณนะ
ก็บรรจุประมาณ หกพัน ลิตรนะครับเป็นน้ำขี้เลนทั้งหมด
แล้วก็ตกลงไปด้านล่างที่มีความสูงประมาณหกสิบเมตร

ไปทับป้ายบอดคางขนาดใหญ่บริเวณทางขึ้นสะพานภูมิพล
ข้างล่างก็เสียหายแบบนี้ยับเยินเหมือนกัน
แล้วก็ไปขวางถนนขวางช่องทางการจราจรนะครับ
ส่วนถังขี้เลนที่บรรทุกม้ามันแตกคุณ
ตัวขี้เลนก็ไหลนองพื้นนะฮะ
จากการสอบถามนายธนาธิวัฒน์บุญเต็มอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกอีกคันเป็นเพื่อนร่วมงานเหมือนกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายขับรถออกมาก่อน
ก่อนเขาประมาณครึ่งชั่วโมงมาจากถนนพระรามสาม
จะไปเทขี้เลนฝั่งปู่เจ้าสมิงพราย
ผู้ตายกับเขาทำงานที่เดียวกันนะครับ
แต่เขาก็ขับรถบรรทุกตามมา
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ตกใจเหมือนกัน

จากการสอบถามรอปภของโรงงานด้านล่างเนี่ยนะครับ

โอ้โหได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ

พบว่าประตูรั้วของ สถานที่ของเขานะฮะพังเสียหาย
แล้วก็เห็นฮะไอ้ถังรถบรรทุกเนี่ยมันตกลงมาข้างล่างครับ
ส่วนรอปภอีกคนรอปภของอู่ซ่อมรถ
เล่าให้ฟังบอกโอ้โหตอนนั้นผมได้ยินเหมือนกัน
เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวอย่างกับแผ่นดินไหวเลยนะฮะ

พบถังขี้เลนมันตกลงมา
แล้วก็มันมาทับมาชนรถหลายคันที่อยู่ด้านล่าง
จนเสียหายรวมถึงประตูอู่
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
แกบอกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับ
ตอนนั้นรีบวิ่งไปดูเลยนะคนขับรถอยู่ไหนฮะ
เพราะว่าไม่เจอร่างอยู่ด้านล่างนะคุณนะ
แต่ว่าสุดท้ายคนขับรถร่างอยู่ข้างบนคุณ

รถบรรทุกขี้เลนดังกล่าวน่าจะเสียหลักชนขอบราวสะพาน
โชเฟอร์รถบรรทุกยังไม่แน่ใจว่า
กระเด็นทะลุกระจกออกมาและโดนรถคันนี้ทับหรือไม่
หรือเขาพยายามกระโดดออกมาก่อนที่รถจะตกลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียง
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะบนสะพานน่าจะมีกล้องวงจรปิดนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นมุมที่จับภาพได้หรือเปล่านะครับ